สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้แน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะในระยะนี้ถ้าเกิดภาคเหนือเนี่ย
มีลมหนาวปกคลุมแรงเท่าไหร่นะคะ
มรสุมทางภาคใต้ก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าในระยะนี้นะคะ

คุณผู้ชมอุณหภูมิพื้นราบเนี่ย
ต่ำสุดนะคะอยู่ที่ สิบห้า องศา

ดูแลสุขภาพให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิต่ำสุดนะคะพื้นราบอยู่ที่ สิบแปด องศา
กลางวันอากาศไม่ร้อนมากคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ระวังอันตรายจากฝนตกสะสมจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จุดที่มีฝนฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนในระยะนี้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาค่ะคุณผู้ชม
ค่ำถึงเช้าเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นกับมีลมแรงค่ะ
อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ